ผู้ชายคนนี้เขาเคยทะเลาะกันกับทั้งพวกเจ้าของตลาด
เคยมีเรื่องกันเคยมีปัญหากัน
แล้วว่ารอบล่าสุดเนี่ยกลับมาพร้อมอะไรรู้ไหม
มือนึงมีมีดมือนึงมีระเบิด
พ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นก็กลัวกันสิคะดูกันหน่อยค่ะ

นี่พ่อค้าแม่ค้าในตลาดเขาถ่ายเอาไว้ได้
ผู้ชายตัวใหญ่ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาตอนกลางคืนนะ
ตลาดนี้อยู่ที่ตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองอ่างทองค่ะ
ตะโกนเถียงกันกับคนขายอะ

ปลาเข้ามาใกล้กับร้านสเต็กบึ้ม

ก็นั่นน่ะสิแล้วทีนี้พ่อค้าแม่ค้าที่อยู่แถวนั้นตกอกตกใจใช่ไหม
ลูกค้ากินข้าวอยู่ไม่ไหวจะนั่งกินต่อไป

แล้วหลังจากนั้นนะผู้ชายคนนี้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนี
ไปในซอยสมคิดบ้านจันทร์นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนก่อนหน้านี้ประมาณช่วงสองทุ่ม

มาตรวจสอบหลังจากเกิดเหตุแล้ว
คุณตำรวจไอ้คนนี้คนในตลาดรู้จักกันดี
ก่อนหน้ามันก็มีปัญหาทะเลาะกันกับเจ้าของร้านค้าในตลาด
มีคดีความกันอยู่ด้วยที่สพเมืองอ่างทอง
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะป่วนเป็นประจำเลย
แต่รอบนี้นะคุณตำรวจไม่ไหวแล้ว

มือนึงมีดมือนึงประทัด
แล้วจะยังไงต่อล่ะปลาประทัดมาใส่
แล้วถือมีดโชว์ควงมีดโชว์แบบนี้

บอกว่าเดี๋ยวเอาคลิปนี้ไปแจ้งตำรวจดีกว่า
ให้ตำรวจดำเนินคดีตำรวจเห็นคลิปนี้แล้ว

ช่วยตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีด้วยนะคะ